เอาล่ะคุณผู้ชมพาไปดูความที่ว่าสามัคคีคือพลัง

เพราะว่าอะไรชาวมงค์บ้านผาสำราญนะครับ
กว่าร้อยคนเนี่ยเขาช่วยกันนะ

ช่วยกันดึงรถที่มันตกเหวอยู่ริมหน้าผา

เรียบร้อย สุดยอดสุด
ฮึกเหิมไหมดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาแล้วก็เอารถคันนี้ขึ้นมาจนได้ร้อยคนนี้มีใคร
บ้าง เด็กผู้ใหญ่คนสูงวัยพากันมาช่วยหมดเลยอะ ผู้หญิง
ก็มีคือตรงนี้เกิดอุบัติเหตุรถมันตกลงไปในเหว
ข้างทางเป็นจุดที่เป็นจุดตรวจแม่ยะตำบลแม่ฮิ
อปลายจังหวัดแม่ห้องศร ซึ่งบริเวณนี้นะครับ
พอรถตกลงไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะ
สามารถดึงรถคันนี้ขึ้นมาได้ไปถามนายสิงหนสุกาตำ
กำนันตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่อง
สอน ก็เปิดเผยว่าโพสต์คลิปนี้เอาไว้ในไลน์กลุ่มของ
อำเภอปลายเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมารถคันนี้
เกิดอุบัติเหตุขณะกลับมาจากเชียงใหม่เพื่อที่จะกลับ
บ้านไปที่หมู่บ้านผาสำราญขณะขับรถมาถึงที่
เกิดเหตุมีฝนตกหนักไงประกอบกับผิวถนนมันลื่นรถก็เลย
เสียหลักตกเหวข้างทางไปแต่คนที่นั่งโดยสารมาแล้วก็
คนขับเนี่ยเขารวมกันทั้งหมดในรถเนี่ยมีสามคนก็
ปลอดภัยดีนะมีแผลถลอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่
นี้ก็กำลังจะโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
นะเขาโทรไปแล้วก็เรียกคนในหมู่บ้านผาสำรานเนี่ย
ช่วยกันชักลากรถจากที่เกิดเหตุขึ้นมาหน่อยคือ
เรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าไปจ้างรถชักลากของเอกชน
มาโอ้โหมาแต่ละครั้งคุณรู้ไหมเท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
พอสมควรนะเนาะ เออแล้วก็พื้นที่ก็ทุรกันดารนิด เดินทางไกล
หนึ่งนะครับเอ้าแต่ยังไงซะก็ได้เหล่าบรรดาชาวมงค์ผู้ใจดีทั้งหลาย
แหละนะครับกว่าร้อยชีวิตมาร่วมด้วยช่วยกันผมว่านะนี่มันเป็น
ภาพอุบัติเหตุแต่เห็นแล้วมันก็ทราบซึ้งกินใจตรงที่ว่าหลายคนเนี่ย
เขามีความสามัคคีกันอย่างแท้จริง